แต่มันก็เป็นเรื่องของคนกับสัตว์ล่ะคุณผู้ชม

บางทีเราก็อยากจะให้มันทำอะไรอย่างที่เราอยากให้ทำ

มนุษย์เราไม่ชอบอย่าบังคับเราเต้นได้ไหม

เอาก็เต้นเก่งดีนี่ ก็ เออ

ก็ไม่เห็นจะเป็นไรในเมื่อคนมีความสุขแล้ว
มันอีกครั้งค่ะคุณค่ะ มันสนุกกับเราไหมคะ

ถ้าพูดได้มันจะพูดว่าอะไร

แล้วถ้าคุณเป็นแมวตอนนั้นคุณจะพูดว่า เอาให้
เลยเอาให้สาแก่ใจเลย

อยากทำอะไรทำ เอาที่สบาย

ก็อย่างว่าแหละนะเราได้กินอาหารก็เพราะมนุษย์ไง

ถ้ามันทนไม่ไหวเดี๋ยวมันก็หันมาตบเอง
เอาจริงแมวมันตบนะมันไม่พอใจมันตบปุ๊บ

ก็จะแบบไม่เอาไม่ทำขัดขืนอะ
อันนี้แปลว่าสมยอมนะคะ
พูดถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงก็น่ารักจริงเลยคุณผู้ชม